อดีตทนายแม่คุณผู้ชมคะทนายกฤษณะ
วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะคะวันนี้ทนายกฤษณะเนี่ย
นำเอกสารการแต่งตั้งให้เป็นทนายในคดีของคุณแตงโมต้องเอาไปมอบคืนแล้วค่ะ
นะคะก็เอามามอบคืนหลังจากที่พ้นหน้าที่ในความรับผิดชอบของคดี
แล้วจากนี้ไปทนายบอกว่าก็จะไปช่วยสสเต้หาหลักฐานต่อ อืม
เอาเอกสารการแต่งตั้งให้เป็นทนายในคดีคุณแตงโมมามอบคืนให้กับนางพนิดาหลังพ้นหน้าที่ในการรับผิดชอบคดี
ซึ่งก็การเอามาคืนก็ไม่ได้คืนให้กับคุณแม่โดยตรงนะคะ
นี่เอาไปฝากไว้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

แม่มอบหมายให้รอปภมารับหนังสืออีกที
ก็ไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะยังไงก็แล้วแต่นะ
ก็ไม่ได้เจอก็ฝากไว้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยทนายกฤษณะบอกไม่โกรธ
ไม่เคยโกรธคุณแม่เลยก็ยังคุยและมีความหวังดีให้กันตลอด
หลังจากนี้ก็จะเดินหน้าหาหลักฐานใหม่
เคียงคู่กับสสเต้นะคะสสเต้มงคลกิจ
เพื่อที่จะส่งมอบให้ทนายเดชาต่อไปนะคะ
หลังจากนี้ไม่ว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับคดีคุณแตงโมค
ให้ไปถามกับทนายเดชาจะเป็นผู้ที่ให้คำตอบ
ซึ่งทนายเดชาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนาย
ทนายแม่คนปัจจุบันเรียบร้อยแล้วค่ะ

ซึ่งได้แต่งตั้งเป็นทนายของคุณแม่เป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็วันนี้ก็เป็นห่วงคุณแม่อยู่นะครับ

ก็เลยคุณแม่ก็เลยแต่งตั้งตัวแทนมารับใบแต่งทนายคืนนะครับ

ว่าเราจะไปขัดกันในเรื่องของการ ล้วงลึกคดีความไหม
ตรงนี้เราจะเป็นการหาหลักฐานใหม่นะครับ
ส่วนหลักฐานเก่าต่างนั้นตอนนี้จะเป็นหน้าที่ของท่านทนายเดชา
ถ้าคุณแม่เห็นว่าเราเองเนี่ยยังยังสามารถร่วมงานกันได้ต่อไปนะครับ
คุณแม่ อาจจะบอกว่าช่วยแม่ทางอ้อมนะลูก
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจริงเราก็คงต้องลงมาช่วยคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของคุณแม่ว่าจะให้เราลงมาช่วยเหลืออีกหรือเปล่า
แต่ว่าในทางในปัจจุบันนี้เรายังประสานงานกันยังไม่มีความขัดแย้งอะไรกัน
ครับ ค่ะ แล้วส่วนประเด็นของสถานปฏิบัติธรรมวิโมกศิวาลัยล่ะ ยังไงฮะ
บุกรุกที่ราชพัสดุจริงครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ตรวจสอบแล้วไม่มีเจตนาหรือแสวงหาผลประโยชน์
ทางกรมธนารักษ์แนะนำเลยบอกว่าก็รีบมาทำเรื่องขอเช่าให้ถูกต้องซะ
แต่ต้องขอเก็บค่าเช่าย้อนหลังนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
นายประภาษณ์คงเอียดครับท่านอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับ
พลตรีณมิตรสิริรัตนากุลผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่ง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการบุกลุกพื้นที่ราชพัสดุของธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
โดยมีพระปัตถพงศ์ผู้ดูแลธรรมสถานวิโมกศิวาลัยเนี่ยนะครับ
เป็นตัวแทนให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
หลังจากตรวจสอบนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ระบุ
ว่าตามหลักกฎหมายถือว่าสถานที่แห่งนี้ทำผิดกฎหมายครับ
ทำผิดกฎหมายชัดเจนแต่เรื่องการดำเนินคดี
จะมีการอรุมอร่วยนะฮะอรุมอร่วยนะครับ
เพราะว่าเห็นว่าธรรมสถานไม่ได้มีเจตนาแสวงหาผลประโยชน์
จึงให้คำแนะนำไปว่าให้รีบนะฮะทำเรื่องขอเช่าที่ให้ถูกต้องซะ
และจากการตรวจสอบธรรมสถานได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิแล้ว
เรื่องการใช้พื้นที่จะต้องยื่นขออนุญาตเช่าพื้นที่กับ
กองพลทหารพัฒนาที่หนึ่งโดยเร็วที่สุด
และเมื่อหนังสือมาถึงกรมธนารักษ์ก็จะพิจารณาค่าเช่า
หากได้รับการอนุญาตก็จะเริ่มเรียกเก็บค่าเช่ารายปี
รวมถึงจะพิจารณาเรียกเก็บค่าเสียหายย้อนหลัง
ตั้งแต่การเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วย
ส่วนที่ทางราชการปล่อยให้เวลามันล่วงเลยมาถึงสิบสี่ปีเดียว
โดยไม่มีการตรวจสอบท่านอธิบดีชี้แจงแบบนี้บอกว่า
จริงมีการตรวจสอบเป็นระยะนะ
แต่สถานที่แห่งนี้มีการยื่นขอก่อสร้างเป็นวัด
แต่ไม่มีใครทราบว่าไปยื่นขอเป็นมูลนิธิในภายหลัง
ซึ่งเพิ่งจะได้มายื่นเรื่องขอเปลี่ยนเมื่อวานนี้เองครับ ยังไม่เรียบร้อยให้ออกไปก่อนนี้ ดำเนินคดียาต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผู้ที่บุกรุกทุกคนก็ถือว่ามีความผิดต้องดำเนินการเหมือนกัน แต่ทีนี้ในส่วนของประชาชนเนี่ย เราก็ผ่อนผันนะครับโดยการให้เขาเช่าให้เข้ามาในระบบ
ทีนี้ถามว่า แล้วเราจะเลือกปฏิบัติดำเนินคดียากับเฉพาะสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ยมันจะเป็นธรรมหรือเปล่า

ต้องดูทั้งองค์ประกอบและต้องดูเรื่องความเป็นธรรมในภาพรวมด้วยนะครับ
อันนี้อันนี้ต้องเรียนนะครับต้องแยกกันนะครับในส่วนของอาญากับทางแพ่ง
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่บอกเข้ามายังไม่เรียบร้อย
ให้ออกไปก่อนอย่างนี้มันก็คงทำไม่ได้เพราะประชาชนก็เหมือนกันครับ
ประชาชนเข้ามาอยู่ทำกินอยู่อาศัยเนี่ย
ทางราชการก็พยายามผ่อนผันมาตลอดครับ
คือไม่อยากถึงขนาดที่ต้องไปดำเนินคดี นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่า
ถ้าพูดตามกฎหมายบอกว่าผิดหรือไม่ มันก็ต้องผิด
แต่ว่ามันเหมาะสมที่จะดำเนินคดีหรือไม่
กับในเรื่องของความผิดเนี่ย
ที่ว่าเนี่ยที่ผมบอกว่าผิดเนี่ยมันต้องดูองค์ประกอบอีกนะ
การกระทำนั้นมีเจตนาหรือไม่ประสงค์ต่อผลหรือไม่
เล็งเห็นผลหรือไม่นั่นคือถ้าพูดในทางกฎหมายนะครับ
มันไม่ใช่ว่ายุติแล้วว่าใครเข้ามาก็ผิดทุกคน

เอามาฟังพระปรัฐพงศ์ท่านชี้แจงบ้าง
ท่านบอกว่าพระอาจารย์อุเทรนเจ้าวัดวัดท่าไม้เนี่ย
ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าพื้นที่แห่งนี้
บุกรุกที่ราชพัสดุเพราะอะไร
เพราะว่ามีโยมที่มีจิตศรัทธาเป็นผู้ถวายสถานที่มาให้สร้าง
เหตุผลที่ต้องสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นความประสงค์ของพระอาจารย์อุเทน
เนื่องจากพระอาจารย์อุเทนสุขภาพร่างกายเริ่มไม่แข็งแรง
จึงอยากจะตั้งสถานปฏิบัติธรรมครับ

เราถึงยังไม่ได้ทำจนเป็นเรื่องราวในครั้งนี้ค่ะพี่
คือมันอยู่กำลังดำเนินการอยู่นั่นแหละโยม
เรียนถามครับเขาจะมีการเก็บค่าเช่าย้อนหลัง
เราสะดวกที่จะจ่ายย้อนหลังให้เขาไหมครับ
เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเยอะ
ก็อันนี้ต้องอยู่ที่ทางมูลนิธิแล้วครับ

ทราบเรื่องครับพระอาจารย์ทราบเรื่องหมดทุกอย่าง
เขามีการพูดคุยให้ข้อมูลยังไงบ้างครับ
ก็ตอบตามความเป็นจริงแล้วก็นำเอกสารแล้วก็ยื่นเรื่อง
ท่านผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งระบุบอกว่า

สถานที่แห่งนี้ขออนุญาตใช้พื้นที่เป็นวัด
แต่เพิ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรม
จากนี้ให้ยื่นเรื่องขออนุญาตใช้พื้นที่ภายใน สามสิบ วันนะครับ
ถ้าไม่ดำเนินการนะครับจะมีหนังสือเตือน
แล้วอีกหนึ่งเดือนถ้าไม่ดำเนินการอีก
จะพิจารณาโทษจากเบาไปหานัก
ท่านผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
สั่งการให้กองกำกับการห้าบกพทศ ลงไปตรวจสอบแล้ว
หากพบว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดนะครับ
บกปทศ จะสืบสวนสอบสวนเอาผิดตามกรอบของกฎหมายเหมือนกัน
สำหรับสถานปฏิบัติธรรมวิโมกศิวาลัยหรือว่ามูลนิธินะฮะชยันโตโพธิธรรมรังสี
ได้ยื่นขอใช้พื้นที่ก่อตั้งมูลนิธิเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ครอบครองที่ดิน เจ็ดสิบหก ไร่ในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
มีสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด สามสิบสาม แห่ง
และขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอนุญาตครับ